เมื่อวานนี้เขาก็มีการมอบรางวงรางวัลกันไปแล้ว

เขาแข่งกันที่เนี่ยนครพนมไปมุกดาหาร

นี่เดี๋ยวลูกศรจะชี้เอาไว้นะ

ครับ เสื้อเขียวนี่หมายเลข สองศูนย์ห้า อ่า ลูกศรลูกศรแดงนะคะ อะ เนี่ยค่ะ เขาปั่นไป
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วประมาณเจ็ดร้อยเมตรก็เกิดเหตุการณ์นี้
เนี่ย แล้วต้องบอกว่าที่ล้มอะหลายคนนะ
ฟังเสียงดิเหมือนล้มต่อ ต่อต่อต่อกันด้วย ใช่ แล้วเขาเจ็บแบบโอ้ต้องเย็บแขนขา
แบบฟกช้ำโอ้โห คือเขาเจ็บกันหนักนะ
เขาตั้งใจ เพื่อที่จะชนะก็เลยไปชนคนอื่น อืม อ่า
หรือมันเป็นอุบัติเหตุที่เขาเสียการทรงตัวแล้วก็เอ็นไปชน คน
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะถึงขั้นบอกตามไม่ยากหรอกก็รู้อยู่แล้วหมายเลข
แล้วหมายเลขนี้ใครลงแข่ง
คมตั้งคำถามนี่แหละว่าตกลงเจตนาหรือเปล่าและคนได้รับบาดเจ็บ คนนี้ฮะนี่คือ นักปั่นเสื้อดำที่ถูกชนแล้วก็ล้มลงไป ค่ะ
แล้วมีหลายคนนะครับที่บาดเจ็บนะครับวันนี้เราตามคนเจ็บเจอสองคนด้วยกัน
คนนี้ชื่อว่านายเรืองพิทักษ์สินทวีสิริศักดิ์อายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นชาวสกลนครนะฮะคนที่ใส่เสื้อดำในคลิปนะครับ
เรืองพิทักษ์เข้าร่วมการแข่งขันในรุ่นอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
แข่งจักรยานครั้งนี้เขามีหลายรุ่นหลายอายุนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บมีบาดแผลฉีกขาดที่หางตาขวาต้องเย็บหนึ่งเข็ม
บอกว่าส่วนตัวเขาก็ถือว่าเขาเจ็บไม่มากนะมีคนอื่นที่เจ็บมากกว่าเขาอีก
แขนหักขาหักหายปลาร้าหักนี่ก็มีนะคุณเขียนมาสอน
ทั้งคนไทยคนต่างชาติจักรยานพังเสียหายหลายคันเลย
ได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วความเห็นส่วนตัวเชื่อว่า
คนที่ชนเนี่ยตั้งใจเป็นการกระทำหวังผลการแข่งขัน
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือว่ายังโชคดีที่มีคลิปภาพขณะเกิดเหตุ
ที่ถ่ายบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ ถ้าไม่มีคลิปนี้นะ
มันก็จะไม่มีหลักฐานอะไรอย่างมากนักปั่นจักรยาน
ก็คงจะแค่ไปพูดคุยกันแล้วก็คาดเดากันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ใครล้มใครชนใครใครโดนใครอะไรยังไง
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วคุณเรืองพิทักษ์บอกว่า
เขาก็พร้อมให้อภัยน้องคนที่ก่อเหตุนะ
และหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะเป็นบทเรียน
เพื่อนำไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น
ส่วนเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีไม่ประสงค์ในการที่จะแจ้งความดำเนินคดีครับ
ส่วนตัวนะครับของผมเห็นมองว่ามันหวังผลครับ มันมีผลกับการแข่งขันแน่นอน ครับส่วนตัวผมนะครับเพราะว่าเราดูดูหลายครั้งมากจะดูทุกอย่างเหตุเป็นไปได้ไหมที่จะเกี่ยวกับข้างหน้า
เพราะว่าน้องเขาอยู่ในกลุ่มหน้าครับ
ข้างหลังตามมาคู่แข่งก็หาย
ทุกอย่างก็ คนที่มีโอกาสเขาก็หมดโอกาสได้เพราะว่า เพราะว่าล้มอย่างเดียว ครับ

อีกท่านหนึ่งครับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ ก็

แล้วก็ที่ใบหน้าแล้วก็ที่หลังครับ

มันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็มีโอกาส

มันมันดึงว่า เหตุการณ์

ทำให้เรา ทำให้เราว่า

ยังเล็กน้อยที่หลายคนที่เจ็บชาวต่างชาติ
ก็มีครับที่เจ็บหลายคน

ยิ่งชาวต่างชาติด้วย

ครับพอตุ้มมาก็

โอ้โหใช่คือตามกันมา

ไปก็โอ้โห มาดูอีกคนนึงค่ะ

เหมือนกันคุณประวิทย์บุญว

ปีค่ะเขาเป็นหนึ่งในนักกีฬา

แข่งในรุ่นอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ
ปีเขาข้อเท้าขวา

ภาคภูมิตัวคุณพี่ประ
วิตเนี่ยนะคะเขาปั่นอยู่ด้านหลัง

เขาบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่า
สาเหตุมันเกิดจากอะไร รู้แต่ว่า

จำนวนนักแข่งก็เยอะพอดูในคลิป

มากก็เห็นล่ะว่าหมายเลข สองศูนย์ห้า
เนี่ยเขาเป็นเด็ก เพราะว่าเขาคละอืม
อายุไงฮะคือรวมอายุหมดเลยสองศูนย์ห้าเนี่ยอายุ
ยังน้อยก็เลยคาดว่าก่อน

ก่อนหรือเปล่า กระทบกระทั่งอะไรกัน

หรือเปล่า คุณพี่ประวิทย์บอกส่วนตัวก็พ
ให้อภัยนะคะแต่อยากจะฝากถึง
น้องเบอร์สองศูนย์ห้าค่ะว่าควรจะปรับ
ปรุงตัว ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุก็ต้องรีบ
มาช่วยเพื่อนที่ร่วมแข่ง ส่วนราง

ใจค่ะ คิดว่าสองคนนี้เนี่ยเขาอาจ

อาจจะมาเอาคืนไหม ลักษณะ

อภัยนะผมคิดเองในแง่

เนี่ยโดย ถ้าเทียบกับผมนะผม
ไม่ถือแล้วให้อภัยได้

จงใจไม่จงใจนี่
ไม่อยากพูดถึงแล้ว
น้องก็ยังเด็กแต่ถ้าใน

ณะนี้ก็อยากให้น้องเขา
ออกมาขอโทษขอโทษมั่งไม่ขอโทษ
บ้างไม่เป็นไรแต่ไอ้ส่วนใหญ่คง
จะให้อภัยแหละแต่ แนะนำ
ให้นิดหนึ่ง การที่เราเล่นกีฬา

การที่เรามีหนึ่งหนึ่งส่วนในการ
การทำให้อุบัติเหตุเนี่ย
ให้น้องนี่มีน้ำใจนักกีฬา

พื่อนก่อน การจะเอาถ้วยนี่ ทิ้งไว้

ลามันจะหายาก เป็นปุ๊บนี่เราเป็นคน
หนึ่งในคนเกี่ยวนะถูกผิด
นี่ไม่อยากให้พูดถึง แต่นำ
ใจเนี่ยต้องมาก่อน คุณเรืองพิทักษ์กับ

ซึ่งก็บอกว่าเขานี่แหละคือนักปั่นหมายเลขสองศูนย์ห้าคนก่อเหตุ
ที่บอกว่ายังเป็นเด็กเป็นเด็กเนี่ยก็คือเขาแข่งในรุ่นอายุสิบแปดปี

บอกว่าเนี่ยคือผมเอง
นักปั่นเสื้อเขียวหมายเลขสองศูนย์
โพสต์ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า
คนที่ล้มเข้าใจในเหตุการณ์แล้ว
พวกคุณเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงหรือไม่
ที่ต้องมาตัดสินคนอื่นเพราะความไม่รู้เหตุรู้ผล
ผมขอชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปวีดีโอที่ทุกท่านเห็นไปแล้วนะครับ
ในการแข่งขันของวันนี้

ผมเป็นคนเสื้อสีเขียวเบอร์สองศูนย์ห้าเองครับ
ระหว่างการแข่งขันเป็นความผิดของผมเองที่เสียหลัก
และไม่สามารถประคองตัวเองไว้ได้จึงเกิดอุบัติเหตุและมีการสูญเสีย
ส่งผลกระทบให้หลายท่านเสียทั้งเวลาและทรัพย์สิน
ผมไม่ได้มีเจตนาใดทั้งสิ้นในการกระทำดังกล่าวมาข้างต้น
เพราะในรุ่นการแข่งขันเป็นการปล่อยตัวรวมรุ่นอายุ
ซึ่งมีนักกีฬาคละรุ่นมากมายอยู่ในกลุ่มครับ
ท่านมองว่าผมเจตนาผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ
ขอบคุณและขอโทษทุกท่านด้วยครับ
และใครที่ล้มในเหตุการณ์ก็อยากจะทราบชื่อด้วย

ค่ะเขาบอกเขาก็เสียหลักเขาก็มีการโพสต์ภาพที่เขาคุยขอโทษ
ที่เจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะ

คนบาดเจ็บลงแข่งรุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี

ต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันเขาก็ไม่กล้าเบียด

ซึ่งคู่สนทนาก็บอกว่าไม่ติดใจอะไร

คนที่อยู่ในแวดวงการปั่นจักรยาน

ในผู้ที่เป็นคณะกรรมการในการจัดงาน

คุณพงเทพทัพทิมค่ะเขาเป็นตัวแทนสมาคม
เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลในการแข่งขันนี้

ตอนนี้เอาคลิปภาพนี้ไปตรวจสอบแล้ว

ถ้าเจตนาก็ถือว่าผิดระเบียบ

ตักเตือนลดลำดับการแข่ง

ในรายการที่สมาคมกีฬาจักรยานดูแล

วงให้รางวัลไปแล้วก็จบแล้วไปเรียกรางวัลเขาคืนมาไม่ได้ค่ะ
แต่พอมันมีคลิปแบบเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ฝ่ายเทคนิคของสมาคมช่วยกันวิเคราะห์ อืม
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเจตนาเนี่ยค่ะเขาก็ได้รับรางวัลด้วยไงคะ
แต่ตอนนั้นไม่มีใครท้วงนี่ว่าเขาชนะเพราะแบบนี้แบบนี้ครับ
ตอนนั้นมันยังไม่มีใครเห็นคลิปด้วยไงคะ
แต่ทางกรรมการเขาก็บอกว่าคาดว่าไม่น่าจะเจตนานะคะ
น่าจะเป็นความประมาทแล้วก็ไม่ระวังค่ะ
ได้ปรึกษานะครับกับทีมงานเทคนิคของสมาคมกีฬาจักรยานนะครับ
ช่วยกันดูแล้วก็พิจารณานะครับจากหลายๆสาเหตุนะครับ
หลายๆองค์ประกอบนะครับก็เห็นว่า นักกีฬานั้น
ไม่น่านะครับไม่น่าที่จะมีเจตนา นะครับ
แต่อาจจะประมาทไม่ทันระวัง ทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้ครับ
เพราะว่ามีนักกีฬาคนขวาเนี่ย เอ่อเข้ามาใกล้นะครับ
ตัวเองก็เลยเบี่ยง เบี่ยงสะดุดออกไปทาง ทางซ้ายนะครับ
ทำให้นักกีฬาเสียจังหวะแล้วก็ล้มครับผม อืม
เขาบอกว่าเหมือนทางฝั่งขวาเนี่ยค่ะเขาเบียดเข้ามาขวาของเสื้อเขียวอะที่เลยแซงไปอะ เสื้อเขียว
อะไรแบบนี้ทางสมาคมเขาชี้แจงแบบนี้นะ
ผู้เชี่ยวชาญที่เขาจัดการแข่งขันปั่นจักรยานนะ

คนที่บาดเจ็บ
จากเหตุการณ์นี้จะเรียกค่าเสียหายได้หรือเปล่า
ก็ทางสมาคมเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เสียหายนะคะ
ว่าจะเรียกค่าเสียหายไหมก็สามารถทำได้อะค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ก็จะมีการตรวจสอบกับทางคนที่จัดการแข่งขัน

ก็มีคณะกรรมการเป็นคนพิจารณาข้อเท็จจริง

แต่เท่าที่ดูก็เหมือนคนที่บาดเจ็บเขาก็บอกว่า

ก็ถือว่าก็ในเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไร